เหมือนเรื่องของการเดินไปในที่ที่มันมีกระจก
แค่กระจกใสบางกั้นเราเราก็อาจจะมองไม่เห็น
แล้วมันก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ล่ะค่ะ
โอ้แตกไหมนั่นนะ

โอ๊ยเนาะเจ็บปวดยิ่งกว่าหัวชนกระจกตรงเพื่อนนี่แหละ

วิ่งไปดูกระจกก่อนเลย

เออแล้วเนี่ยค่ะล้มหงายตึงมาแบบนี้เลยคุณผู้ชม
มันแรงขนาดไหนคิดดูแล้วกัน
เห็นนะ เห็นไหม ถูกแล้วมันเหมือนบานประตูถูกเปิดออกเห็นไหม
ลักษณะมันเหมือนเป็นแบบนั้นน่ะ
วิ่งไปด้วยความไม่ได้ทันสังเกตคุณผู้ชมก็ชนกันไปเต็มเต็มแบบนี้
อืมคิดว่าคงไม่ถึงกับหัวแตกมากมายหรอก
ก็แค่อาจจะมึนงงหัวโนนิดหน่อย
เอาเป็นว่าต่อไปใครจะไปไหนเนี่ยสอดส่องให้ดี
ถ้าไม่มั่นใจเอามือแตะดูก่อนเพื่อความปลอดภัย
หรอ เราจะต้องเดินอย่างนี้ตลอด เดี๋ยวอาจจะ ไม่ก็ต้องดู เออ โอ้ยไม่ต้องถึงขนาดนั้นแต่ก็ต้องระวังกันให้ดี
ประตูเนี่ยทำคนเจ็บมาเยอะแล้ว
ค่ะ มีประสบการณ์แน่
เกาอะไร คันแผล คันคิ้ว

หลังจากนั้นคุณชนะไม่กล้าเข้าบ้าน